แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องที่กลายเป็นประเด็นสำคัญ
เรื่องของอาสาตำรวจของหนองปลือชมบุรี
ที่ไปทำหน้าที่ในการช่วยปฏิบัติงาน
ที่ตำรวจหนองปลือเขามีการตั้งด่านสกัดเรื่องของยาเสพติด

อาสาตำรวจสกัดจับรถจักรยานยนต์
เอาไม้ฟาดจนเด็กสองขวบได้รับบาดเจ็บ

อาสาตำรวจมีความจำเป็นมีความสำคัญแค่ไหน
การช่วยปฏิบัติงานการแต่งตั้งว่ามีใบอนุญาตหรือไม่
อย่างไรรวมถึงกระทำเกินกว่าเหตุหรือไม่
และมองไปถึงเรื่องของการปฏิรูปด้วยซ้ำนะครับ

ติดตามได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
ขีดเส้นใต้เมืองไทยครับ

ขอพักเรื่องการเมืองเอาไว้ก่อน
คะแนนยังดิ้นไปดิ้นมาขึ้นขึ้นลงลง
ฉะนั้นต้องดูเรื่องอื่นไปขัดจังหวะ

ขัดจังหวะขีดเส้นใต้วันนี้ ใครที่ได้เห็นข่าว ที่คุณสืบสกุลบอกไปเมื่อสักครู่
ตำรวจอาสา หรืออาสาช่วยงานตำรวจแล้วแต่จะเรียก
ไปเกิดเหตุที่ว่า ไปดักที่จะ ตรวจมอเตอร์ไซค์เขา
แล้วก็เอาไม้ฟาดเข้าไปเจอเด็กสองขวบท่านคงเห็นในข่าวแล้วนะ
ถ้ามีคลิปข่าวปล่อยข่าวปล่อยให้ดูหน่อยว่ามันเป็นเรื่องที่คนก็สะเทือนใจ
แล้วก็มานั่งนึกว่าเอ๊ะ คำว่าอาสา ช่วยงานตำรวจ
หรือตำรวจอาสา มีมานานหรือยังระยะหลังนี้ได้ยิน คำนี้บ่อย
แล้วถูกต้องตามกฎหมายไหม เขาทำอะไรได้บ้าง
มีค่าตอบแทนหรือเปล่า ใครบ้างที่จะเป็น
ตำรวจอาสาบ้าง เป็นตำรวจอาสาได้ มีคำถามสับสนเกิดขึ้นเยอะ
พอมีข่าวเรื่องนี้แล้วพอเกิดข่าวนี้ขึ้นมา
ยิ่งมีคำถามให้สับสนให้สงสัย ผมจะขอคุยกับอดีต
นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่ ที่ท่านได้ก่อติดการทำงานของตำรวจ
แล้วก็จะมีคอมเมนต์เรื่องงานของตำรวจเป็นผู้ที่ติดตามเรื่องการปฏิรูปตำรวจ
ชื่อพันตำรวจเอกวิรุษศิริสวัสดิบุตรท่านอยู่ในสายตอนนี้
สวัสดีครับท่านรองครับ สวัสดีครับคุณสุภาพครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับเชิญครับ
คำว่าตำรวจอาสา หรืออาสาช่วยงานตำรวจเนี่ยเขาเขามีที่มาที่ไปยังไง
ก่อนที่จะมีระเบียบเรื่องนี้มารองรับนะฮะมันก็มีนะฮะ
ประชาชนช่วยงานตำรวจอยู่ แล้วนะครับตาม ปวิอาญานะครับ ครับ ฮะฮะ ฮะ
ในเรื่องของการจับผู้กระทำความผิดซึ่งหน้าของตำรวจนะครับ
ก็สามารถเรียกให้ประชาชนทั่วไปช่วยได้ครับ
จะขึ้นทะเบียนเป็นตำรวจอาสาหรือไม่เป็นอาสาก็เรียกให้ช่วยได้ทุกคนนะครับ นะครับ อืมอืม
นี้ทำไปทำมาก็เอ่อได้มีการพัฒนามาเป็นเอ่อ
ระบบระเบียบขึ้นเขาเรียกว่าตำรวจอาสานะฮะ
มีระเบียบที่ชัดเจนเมื่อปีห้าหนึ่งครับนะฮะ
ความยาวสี่สิบกว่าหน้านะฮะคนคงอ่านไม่รู้เรื่องหรอกครับ
ชื่อชื่อเต็มเต็มเขาเรียกตำรวจอาสาหรืออาสาช่วยงานตำรวจเขาเรียกว่ายังไง
ชื่อเต็มเต็มชื่ออย่างเป็นทางการเขาอะ ตำรวจอาสาครับ
อาสานะฮะจราจรมันแบ่งเป็นอาสาป้องกันอาชญากรรมบ้างอาสาจราจรบ้างนะฮะ อ่า
แต่ว่าถ้าถ้าใช้คำว่าตำรวจอาสาคนก็เข้าใจว่าเป็นตำรวจสิ
ใช่ครับแต่ความจริงโดยฐานะทางกฎหมายนะฮะ
ก็คือประชาชนคนหนึ่งนะครับที่เข้ามาช่วยงานตำรวจ
ตามที่ตำรวจจัดตั้งนะครับมีการมีการฝึกอบรมเล็กน้อยนะครับ
รู้กฎหมายกฎหมายบ้างเล็กน้อยนะฮะครับ นะฮะแต่ว่าระยะหลังเนี่ย
มันเพี้ยนกันไปจนนำมาใช้ในการไปตั้งด่านตรวจค้นคนใช้อำนาจคล้ายๆกับตำรวจเลย
อืมอืมอืม ความจริงตำรวจอาสาเนี่ยมีอำนาจไม่ได้ต่างจากประชาชนทั่วไปเลย
นะครับเพียงแต่ว่ามีการขึ้นทะเบียนนะครับรู้ว่าใครเป็นใครอยู่ที่ไหน
มีเครื่องบงเครื่องแบบให้อะไรต่างเครื่องแบบก็คล้ายตำรวจอีก นะครับ
แล้วแล้วเวลาเขาเขาเลือกคัดเลือกคนเนี่ยสมมุติ ท้องที่สักแห่งหนึ่ง
สพสักแห่งหนึ่ง จะจะคัดเลือก อาสาสมัครมาช่วยงานตำรวจ
เป็นหน้าที่ของผู้กำกับสพนั้นหรือสูงกว่านั้นหรือคัดเลือกกันยังไง
อ่าเป็นหน้าที่ของสถานีตำรวจเป็นหลักเลยนะครับ อ่า ครับ
แล้วก็ออกบัตรออกเปิดให้โดยผู้บังคับการนะครับ ครับ
กว้างหลวมอายุยี่สิบปีขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไม่ใช่ว่าเอาเด็กสิบแปดขวบสิบหกขวบมามาช่วย
สมัยก่อนนะครับก็มีระบบระเบียบขึ้นแต่ในการปฏิบัติจริงก็กลายเป็นเกินเลยไป
แทนที่จะเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานในการไปจับผู้กระทำความผิดต่าง
ก็กลายเป็นไปตั้งด่านนะฮะไปตรวจไปค้นไปเรียกขอค้นเขาโดยตำรวจก็ยืนคุมเชิงอยู่
ซึ่งอันนี้จริงบางอย่างตำรวจเองก็ทำไม่ได้อยู่แล้วฮะ
คือคนต่างจังหวัดเนี่ยพอเอ่ยชื่อว่า ผมเป็นตำรวจอาสานะ คนครับ
คนก็เข้าใจว่าเฮ้ยเป็นตำรวจถูกไหมฮะ

ถามใหม่ โรงพักหนึ่งเนี่ย ให้มีได้กี่คน
ก็ไม่จำกัดครับนะฮะบางโรงพักก็สี่ห้าสิบคนเป็นร้อยคนนะครับนะครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่ทางตำรวจแห่งชาติเนี่ยเขาสนับสนุนนะครับ
เวลามีการระดมพลเรียกไปปล่อยโถงปล่อยแถวไปรวม พลังแรงต่างเออ
ก็จะใช้คนพวกนี้แหละครับไปเพราะว่าถ้าไม่ขึ้นทะเบียน
ไม่มีอะไรมาล่อใจไม่มีเครื่องแบบไม่มีการออกบัตรให้อะไรต่าง
นะครับจะชวนเขาไปจังหวัดเพื่อจะไปแสดงพลังอะไรต่าง
ผมปล่อยแถวก็ไม่มีคน ฮะ ครับ อ๋อแล้ว มีมีรายได้ไหมมีค่าตอบแทนไหมครับ
ไม่มีฮะเขียนเอาไว้กว้างแต่ในข้อได้จริงไม่มีนะฮะให้ไปเอาเงิน
จากอปทองค์กรปกครองท้องถิ่นบ้างภาคเอกชนบ้างนะครับ
ซึ่งจริงก็ไม่มีใครมาสนับสนุนอะไรเป็นชิ้นเป็นอันหรอกครับ
ส่วนใหญ่ก็จะมีรายได้จากตำรวจนะฮะที่ไปตั้งโดงตั้งด่านอะไร
อาจจะ มาให้นะฮะ แล้วก็สมมุติขึ้นทะเบียนร้อยคนนะครับ เอามาแบ่งแบ่งกัน
ได้บงได้บัตรไปร้อยคนแต่มีคนมาทำงานจริงเนี่ย
ที่จะมาช่วยตำรวจก็สักสิบคนนะฮะที่เป็นขาประจำอยู่
นอกนั้นเขาก็มีธุระมีงานการใครจะมามาช่วยงานตำรวจจริงจัง
แต่ว่ามันมันเท่นะเป็นตำรวจอาสาเนี่ย ไปไปไปเบ่งได้ว่างั้นเถอะ
อาจจะไป ไปตรวจค้นอาจจะไป อะไรกับคนที่เขาไม่รู้เรื่อง

ก็ถูกต้องครับโดยเฉพาะเครื่องบงเครื่องแบบการแต่งกายก็แยกไม่ออกนะฮะ
ขนาดเราเป็นเจ้าที่ของรัฐมาก่อนบางทีเรายังดูเผิน
โดยเฉพาะกลางคืนเนี่ยแยกไม่ออกว่าใครตำรวจจริงตำรวจอาสาครับ สีก็
สีกากีอ่อนๆนะฮะบางทีก็ใส่เสื้อสะท้อนแสงใส่เสื้อกั๊กทับเข้าไป
ยิ่งฝรั่งมังค่าหรือจีนเกาหลีไม่มีใครรู้หรอกครับ
ใช่ยิ่งต่างชาติยิ่งไม่รู้ใหญ่ว่านี่โปรลิสหรือเปล่า หรือว่าเป็นใครเออ
เอาเสื้อมีคำภาษาอังกฤษโปรลิสมาใส่ซะหน่อยนึง ก็ดูเป็นตำรวจไป นะครับ
ขอเรียนเลยว่าเรื่องของการตรวจค้นเนี่ยนะครับจริงแม้ทั้งตำรวจเองเนี่ย
ก็ไม่ได้มีอำนาจทำกันเลอะเทอะแบบทุกวันนี้นะฮะ ครับ
คือคุณจะมีอำนาจก็ต่อเมื่อคุณพบว่าใครเนี่ยมีเหตุอันควรสงสัย
ควรเชื่อว่าเขากระทำผิดกฎหมายหรือมีสิ่งผิดกฎหมายในครอบครองอะไร
จึงจะมีอำนาจ ไม่ใช่ไปตั้งด่านรถผ่านไปมา
ก็เรียกเขามาตรวจมาค้นไปถามเขา
เขาจะไปไหนอะไรต่างมีอำนาจนะครับ
ทั้งตำรวจเองก็ไม่มีอำนาจนะครับครับ
ตำรวจอาสาไปปฏิบัติก็ยิ่งไปกันใหญ่ครับฮะ
คือผมเข้าใจว่าเจตนาดีว่าเอาพลเมืองดีมาช่วยงานตำรวจ
ตำรวจก็มีไม่เพียงพอเอามาคนมาช่วยแต่ว่าในมุมกลับเนี่ย
ถ้าเขาเอาคำว่าตำรวจอาสาไปทำมาหากิน ไปทำอะไรที่ ไปคุยไปเบ่ง
ไปไปทำอะไรที่ชาวบ้านเขายอมจำนวนเนี่ย
เคยมีการประเมินกันไหมครับในวงการตำรวจว่าตกลง ตกลงตำรวจอาสาควรจะมีอยู่
หรือควรจะควบคุมหรือควรจะต้องวางแนวยังไงที่ไม่ให้เกิดปัญหา
บางโรงพักก็ถึงขนาดเลิกเลยนะครับเพราะสร้างปัญหาคุมกันไม่ได้
สองกลุ่มคนที่เข้ามาเป็นหนึ่งคนรวยนะครับลูกคนรวยที่อยู่ในพื้นที่นะครับ
บางทีก็อยากจะมีฐานะเป็นตำรวจมีความสัมพันธ์กับตำรวจ
จังกับอีกพวกหนึ่งนะฮะอาจจะเป็นคนฐานะนะฮะเป็นคน ฐานะ ไม่ดีหน่อยนะครับ
พวกนี้นะฮะก็อาจจะมามีรายได้จากตำรวจนะประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่ตำรวจก็อาจจะดูแล
นู่นปันนี่ให้อะไรต่างแต่คนรวยส่วนใหญ่

คนที่ไม่มีตังค์ก็มาเป็นลูกน้องของลูกคนรวย
แล้วก็มาช่วยงานตำรวจคอยคอยยกป้ายคอย ตั้งกลวยคอยทำอะไรพวกนี้
ใช่ครับลูกคนรวยก็จะมายกป้ายยกไฟแหละเขาก็ไม่มาถูกไหม

เขามีการจัดตั้งเอาไว้เนี่ยนะฮะ
หน้าที่หรืออำนาจเพียงคือ
ในการไปตรวจเองตามลำพังหรือว่าไปกับตำรวจแล้วตำรวจบอกให้ค้น
คนนั้นคนนี้เนี่ยเหล่านี้ล้วนเป็นการกระทำที่ละเมิดทั้งสิ้นนะครับครับครับ

ขอบคุณครับหาข้อมูลให้เบื้องต้นนี้ก่อน ครับยินดีครับ
ท่านฟังแล้ว ท่านผู้ชมท่านฟังแล้วท่านท่านท่านคิดยังไง
ว่าเออข้อดีก็มีแต่ข้อเสียคุมกันได้ไหมล่ะ
กระทั่งเด็กต้องต้องมีบาดแผลถึงขนาดนั้นเนี่ยแล้วจะว่ายังไง
ฉะนั้นเอาเรื่องนี้มาเป็นอุทาหรณ์
ส่วนจะปล่อยให้มีตำรวจอาสาต่อไป ก็เรื่องของวงการตำรวจ

แล้วไปอวดไปเบ่งกับเขาเนี่ย

อันนี้ก็เอามาขีดเส้นใต้ให้รู้ว่าอ้อ

หรืออาสาช่วยงานตำรวจเป็นอย่างนี้เอง

มาฝากกันตอนเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับ
คุณน้ำแข็งครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจจริงๆนะครับ
เพราะว่าจากที่มีเหตุการณ์นี้ออกมานะอาจารย์นะ
หลายคนเลยตั้งคำถามมากมายเกี่ยวกับตำรวจอาสาเนี่ยนะครับ
คือถ้าอาสาช่วยงานตำรวจเนี่ย มันก็ฟังอีกแบบนึงนะ
แต่ถ้าบอกผมเป็นตำรวจอาสามีคำว่าตำรวจนำหน้า
แล้วชาวบ้านทั่วไปผมว่าเขาก็กลัวนะ
กลัวสิฮะมันไปเกี่ยวกับเรื่องยศตำแหน่งการแต่งกายอะไรอย่างนี้

เรื่องนี้ให้สังคมได้รับรู้กันนะครับ